สวัสดีครับ สวัสดีครับอ้าวอยู่กับเราสองคนเหมือนเดิมนะครับ
เอกชัยผมเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ ผมชัยสิทธิ์อาจารย์บี้
อมรชัยเพิ่มพูนครับ อะเราสองคนก็มาให้ข้อมูลเหมือนเดิม
ครับ ส่วนที่เพิ่มเติมก็คือความมันนะครับสัปดาห์นี้มันแน่นอนนะครับ
ก็เดินทางมาถึงสัปดาห์ที่ ยี่สิบสี่ แล้วสำหรับศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ
คู่เปิดหัวของรายการว่ากันว่าเป็นศึกสงครามเข่าเดือดครับ
คู่นี้หนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์นะครับไม่เคยเจอกันมาก่อน
ฝ่ายแดง เข่ามรณะแดนใต้
แทงทะลวงไส้เพชรล้านเหลี่ยม
เขาคือเพชรพงันสอสุขสม
และฝ่ายน้ำเงินจอมโหดจากพัทลุง
มวยหมัดสั่งได้ลั่นไกดับ
ฟ้าลั่นปอเพชรไข่แก้ว
ก็คลาดยุควัน

คู่แรกครับฝ่ายแดงเพชรพงันสสุขสม

อายุ สิบเจ็ด ปีเป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช
ชกมาแล้ว เจ็ดสิบหก ครั้งชนะ หกสิบ แพ้ สิบหก ครั้ง
เชอรี่ดวงใจพ่อยกที่สามที่เวที มวยไทยรัฐครับ ที่นี่แหละเออ

ฟ้าลั่นหรือแตกหักพอเพชรไข่แก้ว
ชื่อธีระผลดีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี

ชกมาแล้ว เจ็ดสิบสาม ครั้งชนะ หกสิบ แพ้ สิบสอง เสมอ หนึ่ง ครั้ง

สกสุไหงยิมที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
หลายคนแหม่บอกฟ้าลั่นไหนก็แตกหักแตกหักสักหอมศีลเดิมเลยครับ
เมื่อก่อนอยู่กับครูตุ้มนะครับตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่กับ
หลวงพ่อปีชาแห่งวัดอิติสุขโตที่หัวหิน

ไม่เคยเจอกันครับ ผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับ อ่า
ร้อยเอกสมบูรณ์ประพาวงศ์ครับ
มุมแดงนี่อยู่ในทีมงานของพี่วิทยาเพชรสี่หมื่นนะครับ
โปรโมเตอร์คนล่าสุดของราชดำเนินครับ
ขณะที่น้ำเงินมีคุณถาวรคำสินครับ

ขึ้นมาถอดมงคลให้กับฟ้าลั่น
แหมว่ากันว่าคู่นี้เป็นมวยสงครามเข่าเดือดครับ

ฟ้าลั่นเองก็ประสบการณ์มวยก็ไม่ธรรมดานะพี่ชัยนะ

ฟ้าลั่นก็เคยมาที่นี่แล้ววันนั้นโดนแสนธนงชนะน็อกไป

สองคนนี้เหมือนกันเลยนะ มาที่นี่โดนน็อกทั้งคู่ เลยเหมือนกันโดนน็อก โดน

ดูกันครับ พิสูจน์ ครับ เดี๋ยวดูใครจะชิง หลับก่อน
อะเปิดหัวก็แม่ดุเดือดนะครับ

ติดตามยกที่หนึ่งของการถ่ายทอดสด

เขาปล่อยของ ปล่อยของตลอด ปล่อยของ

คู่นี้ก็แพ้น็อกด้วยกันทั้งคู่นะครับ
เพชรพังงันนั้นก็แพ้น็อกให้กับเชอรี่ไปนะครับ

ปอเพชรไก่แก้วหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์เท่ากัน

นะครับนี่ลายนี้เดินทางมาไกลเลยนะมาจากพงันนะ

นี่ถ้าไปแถวพงันนะไปได้นะคุณอนุมัติ

โอ้โหบริการเลยบอกเต็มที่เลยป๋าไฝ

ดุ้งเหมือนกันนะเจอเจอเข้าไปเม็ดนี้
นี่ไอ้เจ้าเพชรพังงัน
เชื่อว่าไฟล์ที่แล้วที่ทั้งคู่แพ้มาเชื่อว่าฟื้นหมดแล้วนะครับ

แม่โดน เจาะยางเข้าไปสองทีมีสะดุ้งเหมือนกันนะ มา

แม่เน้นนะเน้นล่างเป็นพิเศษ

นี่เป็นเกมยกแรกนะครับยังอีกไกลนะ
นทางเข้าสู่เส้นชัยต้องลุ้นกันยาวครับ

รูปร่างน่ารักทั้งคู่แม่แต่ว่าเจาะยางบ่อยๆสะสมมากๆ

แต่ต้องระวังเหมือนกันนะครับทางน้ำเงินฟ้าลั่นจ่อยางมากๆ
ต้องระวังข้างบนด้วยนะขึ้นก้านคอได้นะ

ขอบคุณนะครับคุณเฉลิมพงษ์เชี่ยวสกุลคุณไพรปัญญาลักษณ์รวมไปถึงคุณศิลเดชสุวรรณครด้วย

นี่คือกรรมการสุดยอดของเวทีราชดำเนินนะครับ

เจาะไปเรื่อยมันเจาะเรื่อยมันซึมได้เหมือนกันนะยางอะพี่ป่า

มันไม่รั่วทีเดียวมันค่อยซึมค่อยซึม

จับดีจับดีก็ต้องตีมันถึงจะมีคะแนน

จับไม่ดีจับดีไม่ตีไม่มีคะแนน

มีตีฉีกหน้าขาด้วยนะครับผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับ

เล่นของหนักเจาะยางอย่างเดียวครับ

สับศอกสั้นสวยเลยนะครับ ห้าวหันล่างสามทีติด เลย อ้าวอ้าว อ้าวถ้าปล่อยให้เจาะแบบนี้บ่อยๆแล้วไม่ดีแน่นะ หมดยกครับหมดยก แม่ เข้มข้นเร็วครับ มวยคู่แรกยกแรกที่ผ่านมาครับ
ฝ่ายน้ำเงินฟ้าลั่นนี่เดินเข้าหาเตะขาเจาะยาง โอ้ฝ่ายแดงนี่ นั่นน่ะสิ

ออกหน้าปากซอยเลี้ยวซ้ายเจอเลย ร้านไอ้เนี่ ยศูนย์ ถ่วงล้อร้านป่ายางอะ เออ ไปบอกเพชร พังงานหน่อย เนี่ยแต่ เจ้าตัวเองก็มีศอกนะครับจังหวะสับศอกเมื่อ สักครู่นี้ อืมโอ้โหโดนเข้าไปพี่ชัยยางจะแตกไหมเนี่ยเออดูว่า ครับ ร้านป่ายางครับ สะดุ้งเลยฮะโอ้ ครับ มีสับศอกแรกครับ

อบ สามพัน บาทแก่ผู้ที่ชนะน็อกนะครับ
หางโอ้โหโดนแล้วเสียวแทนเลยอะไปล้อเล่นไม่ได้นะมวยไทยอะ โดนโดนแล้วดูเลยขาไหม้เลยฝ่ายแดงนี่โดนเข้าไปขา ซ้าย ไหม้เลย พอ โดนแล้วไป ทำใจดีสู้เสือ
เดี๋ยวครับ เอาเดี๋ยวตามต่อยกสองครับ
งาน ยกที่สอง

คู่มีชาวต่างประเทศเดินทางเข้ามาชมด้วยนะครับ
ศึกยอดมวยไทยรัฐผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับเดินทางมาจากคอนเนคติคัต
ถือโอกาสแวะมาเยี่ยมญาติที่เมืองไทยก็เลยเข้ามาชมศึกยอดมวยไทยรัฐด้วย

กางเกงสีแดงนี่แม่ถ้าตั้งรับมากแล้วไม่โต้นี่ลำบากนะครับ

ต้องเบียดในอย่างเดียวแล้วครับเพชรพังงัน ถ้าเจอเจาะแล้วไม่บัง ต้องเอาในมาช่วยแล้ว
ตังหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมนี่เป็นยกที่สอง ในแล้วดูนี่กางเกงสีแดงดูมีภาษีกว่าเลยนะครับ

เพชรพังงันแต่อยู่นอก
เจอเจาะยางนี่มีสิทธิ์ละ รัวช็อตได้นะครับ

เมื่อสักครู่ตอนพักยกวิทยาเพชรสี่หมื่นโปรโมเตอร์นะครับ
หัวหน้าคณะด้วยบอกว่าเวลาเขาเจาะยางมาให้ยกบังครับ

ก่อปั้มตีล็อกลัดฟัดไปเรื่อยครับ
มวยเข่าต้องติดตลอดนะครับ
มวยถือว่าทันกันนะคู่นี้ ไล่แขนพยายามโต้โต้ไม่โต้โต้ด้วยขวาเช่นเดียวกันครับแตกหักนี่หักเหลี่ยมแล้วโอ้โห

เหลี่ยมสุดท้ายนี่สำคัญนะอย่าไปล้อเล่น

จับโก่งแทงได้ไหมเพชรพะงัน ดู พยายามบิด

ติดในเจอศอกแทงด้วยขวา
ยุบไม่ยุบอยู่ที่ใครเหี่ยวเท่านั้นแหละครับคุณผู้ชมตรงนี้
คู่นี้ใครเหี่ยวนี่เข้าเพชรทันทีนะครับทางมวยนี่เปิดเลยกางเกงสีน้ำเงินนี่
แม่ต้องใช้จังหวะครับ มีเจาะยางสลับด้วยหมัดด้วยศอกนะครับ
โอ้โหล้มลูกนี้ต้องลุกเร็วเลยครับ
ต้องระวงด้วยนะลูกเจาะยางของทางแตกหัก

สะเทือนถึงคนข้างบนเหมือนกันนะพี่ป่าโชคแบบนี้

เพชรพังงันต้องเปิดเกม
ไม่มีคำว่าแทร่จ้องแล้วติดในอย่างเดียว

ถีบนำเข้าไปก่อน ตะโกงอย่างนี้ไม่ดีแน่นะแต่หัก

เอาคืนเพชรพังงันเนี่ยแม่ต้องมีลูกยาวแบบนี้
แหละครับมีติดเบรกมีถีบนำ
เข้าไปก็โอ้โหโดนสับศอกมาสะดุ้งเลยลูกนี้ มีทุกรูป
แบบนะครับแตกหัก อ้าวดูโดนเสียบ ครบเลย โปรโมเตอร์มัน

แม่พูดถึงคุณทรงชัยแล้วเรื่อง
มวยไทยรัฐตรงจะเน้นตลอดนะครับคู่มวยต่างๆ

จริงถ้าแตกนี่จราเข้จ่ายเลยหมดยกที่สอง

ขวาคืนเข้างามเลยครับ
หัวใจสอบผ่านทั้งคู่นะคู่นี้ ตาต่อตาฟันต่อฟันแหละนี่เตะ กวาดลาน
ครับ เพชรพะงันก็แทงเข่าเข่าแหลมเหลือเกินเสียบเข้าลำตัวหนัก
ไม่คิดถูกนะวางแผนถูกนะยกสองอะถ้าอยู่ข้างนอกให้โดนเตะเจาะยางอีกแน่เลย
ก็เลยเข้ามาจับวงในถึงตัวนะครับ เออมีจังหวะแรกศอกกันด้วย
เมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้นะ เออ ครับ มวยคู่ นี้ต้องดูกันถึง ดีกาครับ
สู้ถึงดีกาแน่ครับ ถ้าชอบความสดสูงยาวเข่าแหลมคมต้องมุมแดงนะ
ใช่ แต่ชอบความเก๋าเหลี่ยมจังหวะดีต้องน้ำเงินนะ เออครับ อาวุธรุนแรงเตะ
ขาเจาะยางจะทำได้อีกว่าเราต้อง ติดตามครับแต่มวยไทยอย่าเพิ่งด่วนสรุปนะ
ต้องดูต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำประกอบไปด้วยเออเกมยาวอาจจะเสร็จมุมแดงก็ได้นะ
ครับ อ่า ยกไหน อะตามต่อยกสามครับ ไปบนเวทีนะครับ
ยกที่สามกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับต้องดูนะครับว่าเกงสีน้ำเงินทางแตกหักนั้นจะแก้เกมยังไงเพราะว่า
ถ้าโดนหิ้วใต้ปีกแบบนี้ยุ่งเลยนะ

แต่ว่ามานิ่งมาเฉยไม่ได้แทร่จ้องไม่ได้ครับ

รัดโดนล็อกล็อกคองคอยแล้วล็อกไปไม่เป็น
แล้วเป็นโอ้โหโก่งเม็ดนี้แล้วแทงนี่สวยงามเลย

ค่ายมวยคุณภาพก็ต้องอย่างนี้แหละครับ

เครือข่ายวิทยาเพชรสี่หมื่นครับ
ฝ่ายแดงโอ้ ยเจอ ขวาเต็ม โอ้ ฝังในครับแข้ง
แน่นมาเลยครับ อ้าวลูดมาโกงมา

มาพลิกเหลี่ยมหักแล้วแทงด้วยซ้าย
แต่หักนั้นแม่ได้ได้เก๋ากว่าด้วยนะครับ
รอออกเนื้อแล้วตอนนี้
สับศอกสั้นเข้าไปเพชรพังงันโกงแทง
มันอยู่ที่ว่าจะต้านอยู่หรือเปล่าครับไปปลายเนี่ยเอาไปไงหักลูกนี้แทงขวาเข้าไปครับ
ติดตลอดมันถึงตัวตลอดแล้วตอนนี้ เพชรพะงัน ต้องถึงตัวเอาประเภท หายใจไม่ทันเลยเกี่ยวขวาคืนมาผ่านเหลี่ยมแม่ตัวเล็กพอประกบในแล้วมันมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะแตกหัก มวยมวย แบบนี้
เรียกว่ายิ่งโดนยิ่งเดินครับลุ้นปลายอย่างเดียวอยู่ที่ว่าแตะหักครับการยืนระยะนี่มั่นคงหรือ
เปล่า หาเหลี่ยมไปเลือกแข้งขวาจาก วงในไล่แขนแล้วแทงเข่าดึงดึงลูกนี้มาเสียหายครับเจอแบบนี้ ลูกเมื่อสักครู่ถ้าดึงมาเหลี่ยมแล้วก็ต
เข้าไปนี่โอ้โหเหนื่อยเลย มั่นใจแล้วครับตอนนี้
เพชรพังงันไม่สนชนอย่างเดียวเจอหมัดเข้าไปอีกครับ
แตกหักเอาทำท่าจะเกาะทำท่าจะตี
ทำท่าจะคิดแล้วตอนนี้ อ้าวยังล็อกล็อกแล้วตีไปเรื่อยครับ
ยังยังยังยังสรุปไม่ได้ยังอีกยาวครับ

ช่วงรัดแล้วแต่ยังไม่ต่อเนื่องนะครับแม่จะโดนของหนัก
โดนเข้าไปเยอะมันเจ็บสะสมด้วยโอ้ลูกนี้แหลมมาเลย
นี่มาอีกแล้วสองดอกติดเลยโก่งแล้วแทง

ขวามาคืนเข่ายอดอก
ทางแตกหักนี่ก็โต้ตลอดเหมือนกันนะท่านผู้ชม

ศอกสั้น กะเอา น็อกเลยนะลูกนี้ถ้าน็ อกมาจระเข้แจกอีกโอ้โ ห เรียกว่า
ถางป่าอันตรายเหลือเกินครับของทางด้านไอ้เจ้าฟ้าลั่นแล้วแตกหัก ศอก
บินมาเลยลูกนี้โอ้เตะแล้วคาด้วย
เพชรพงันไม่สนติดในอย่างเดียว

โอ้โหสุดมันครับกับมวยคู่แรกวันนี้ของยอดมวยไทยรัฐ
โดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบัน
บอกจะนิ่มหนมกรุบที่ไหนได้นี่ลำบากเหมือนกันนะ
แม่ ลูกนี้ถ้าไม่ล้มเหนื่อยเลยนะพี่ป่า
ต้องอาศัยความแกร่งครับติดในตลอดครับในช่วงปลายยกที่สาม
แข้งขวายังใช้ได้อยู่ด้วยนะทางแตกหักนี่ไม่ธรรมดา
มีโต้ตลอดเอาแล้วหักไม่ล้มจับ
คืน คืนแม่ขวาขวาไหม
หาเหลี่ยมตลอดครับแตกหักต้องเดินตลอดแลกแข้ง

เพชรพงันต้องโต้ตลอดด้วยนะครับติดในหมดยกที่สาม
มวยคู่แรกนี่ผ่านมาสามยกนี่ภาพช้ายกที่สามที่ผ่านมาครับ
ฝ่ายเพชรพงันนี่เดินถึงตัวแล้วครับ ครับ
ปั้มตีเข่าใน ทางฟ้าลั่นก็พยายามเตะขวาสกัด อ่า
ยกเข่าคานะครับ หักเหลี่ยมเพชรพะงันเสียหลัก

ต่อยหมัดขวาเข้าไป หัวแข้งขวาขวาลั่น เตะขวาคาแข้งไว้
แม่ฟ้าลั่นนี่โดนบี้หนักชักจะหายใจเป็นปลาบูเหมือนกันนะ

เป็นยกแห่งความเข้มข้นเลยนะครับ
ทำท่าจะไปนิ่มเลยนะครับในช่วงต้นยกสามพอ
ทำให้สถานการณ์ตอนนี้ยังดูไม่ออกบอกไม่ถูกเหมือนกัน
ก็เรียกว่าเกมความเล่าใจอยู่ที่ทางด้านฝ่ายแดงนะครับ
นี่ไม่นิ่งมารอมาเฉยไม่ได้พยายามพลิกเหลี่ยมไปเลยครับ
เพชรพะงันดึงเหลี่ยมโอ้โหดึงแบบนี้แล้วแทงด้วย
ซ้าย ตั้งรับได้หรือเปล่ามั่นคงหรือไม่นะครับนะครับทางด้านฟ้าลั่น
ได้ไม่ได้เอาหนีถ้าหนีแล้วเดี๋ยวเป็นเรื่องได้นะ
ตอนนี้เดินแล้วหยุดอ้าวหยุดแทง โต้เข่าอ้าวต่างฝ่ายต่างตี
ตีเข่าขวาโต้ไม่โต้โต้ไม่โต้แทงเข่าขวาเช่นเดียวกันครับ
ว่ายังไงครับแต่หักล็อกเอวรัดเอวล็อกคอยล็อกแล้วไม่ตี

แยกว่าใหม่ขยับเดินแทงซ้าย

พลิกเหลี่ยมพลิกไม่ลง ทำลายจังหวะ เปลี่ยนเกมบ้างแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวมีเฮได้ ใช้ลูกยาวแล้ว

แม่ยกแรกยกสองนี่จ่อยางทำท่าจะดีคือเกม

พอผิดจังหวะแบบนี้นี่จะเข้ายังไง
พออยู่ข้างในนี่เจอโก่งแล้วแทงแบบนี้ทำให้เข้าไม่ติดแล้ว

งันเองก็มีจุดบอดจุดอ่อนให้เห็นเหมือนกันนะบริเวณที่โดนเจาะยางเข้าไปบ่อยๆ
นี่แม่เสียงเฮมาเลยเหมือนกัน ถึงปลายยกที่สี่นี่ก็หายใจเป็นบางเงินปลาทองไปเลยนะครับไอ้เจ้าแตก
หมัดเท้าเข่าศอกข้าขอรับไว้แต่เพียงผู้เดียวเลยนะ

ปลายยกภาพมันเห็นชัดเหลือเกินไง
วยทรงมวยเหมือนเป็นมวยชนะไปเลย

ตีล็อกไปเรื่อยตีไปเรื่อยขยันไปเรื่อยครับ

ยังมีเสียงเฮมาด้วยนะ
เอาละแม่เพชรพงันนี่อย่างที่บอกเนี่ย
มีจุดอ่อนให้เห็นครับดูแล้วดูเหมือนทรงมวยอ้อนแอ้นเหมือนกันนะ
แต่ระบบการป้องกันตัวนี่แม่ยังลอยหน้าลอยตาไปลำตัดอยู่
ทีมงานสั่งเน้นหมัดอย่างเดียวแล้วครับ
เดี๋ยวดูยกห้าเทพธรรมะสั่งต่อยแล้ว
ยกอ้าวนี่เหวี่ยงมาเลย
ถ้าโดนกรรมการนี่ถึงน็อกเลยนะเนี่ย

มวยคู่แรกเราผ่านมาสี่ยกแล้วครับ ครับ
ฝ่ายฟ้าลั่นเนี่ยโอ้โหโดนเข้าไปโดน เหลี่ยมเออ
ปั้มในหักเหลี่ยมนี่สับสอก

เพชรพงันก็นี่พลิกเหลี่ยม
ทำฟ้าลั่นเสียหลักล้มลงไปนอนเลยครับครับ
มวยคู่นี้ไปมองไม่เห็นไฟท้ายแล้ว
ต้นนี้เพชรพงันทำท่าจะล่อแร่นะโดนเตะเจาะ ยางอะ ใช่
เป็น ผู้ร้าย อะต้นๆอะ หลังๆกลายเป็นพระเอกขี่ม้าขาวเลยทำท่ายางจะแตกครับ
เออแต่มวยไทยแม่ชกกันห้ายกนะครับ
อย่าเพิ่งด่วนสรุปมวยไทยไก่เดือย

ไปบนเวทีครับยกที่ห้ายกสุดท้ายแล้ว
กางเกงสีน้ำเงินนี่แม่เหลือหมัดกับศอกอย่างเดียวแล้วตอนนี้
แต่กางเกงสีแดงก็ชกถูกทรงอยู่แล้วด้วยนะครับ
ติดในอย่างเดียวเนี่ยประคองประคองได้หรือเปล่าจริงแล้ว
จุดบอดของกางเกงสีแดงเพชรพังงันนี่เห็นเลยนะครับ
พอโดนแล้วแม่ทรงมวยมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
ยังอันตรายนะครับหมัดของทางด้านแตกหักดูครับ
ออกเหวี่ยงมาแต่ละหมัดโอ้โหหวาดเสียวตื่นเต้นแล้วครับ
แม่ใช้สายตาโชว์เลยนะ

แหมคารวะไปอีกลูกนี้

โชว์ลูกยาวแหมเป็นมวยที่ออกอาวุธได้สวยงามนะครับใน

แต่เวลาโดนนี่มันทำให้แฟนมวยที่เชียร์อยู่วูบวาบวูบวาบใจหายอยู่เรื่อยนะ
แต่ก็ยังพยายามครับเกมของทางด้านฟ้าลั่น
เทพธรรมะสั่งแล้ว

ยังสงครามไม่เลิกยังประมาทประมาทไม่ได้

ตอนนี้ออกลีลาเลยซ้ายยับซ้ายถีบ

โปรโมเตอร์ของเวทีราชดำเนิน
เชอรี่ดูอยู่โทรมาบอกว่าฝากคิดถึงเพชรพังงันด้วย

มันเป็นของแสลงไป แล้ว เขา ขึ้นชั้นไปแล้ว ขึ้น ชั้นไปแล้ว เออ เจอรี่ ตอนนี้ก็ยาวไปแล้วยาวไปแล้วโอ้โห

เจอรี่นี่เขามีรายการต่อยรายการนัดใหญ่นะ

วันทรงชัยเนี่ยเขาจะมีรายการนัดใหญ่ในวันที่ ยี่สิบสี่ นี้นะ
เราไปดูว่าอย่างแสงมณีกับถนนชัย
กิ่งซางเล็กกับวิทยาเล็กและเสกสรรกับทักษิณเล็ก

พบกันที่ราชดำเนินกับยี่ห้อของวันทรงชัย
วิทยาเล็กกับกิ่งสังเล็กไฟล์ที่แล้วก็ชกกันโอ้โหสนุกมาก
แฟนมวยขวัญเก่าขวัญกันเยอะนะ

มองยกห้ายกนั้นเลยนะแข้งนั้นเลยแข้งซ้าย

แต่ว่าวันเสาร์หน้านะสองโมงนะสองโมง

โอ้โหนี่ต่อยรายการวันทรงชัยเงินล้านตลอด
เกียงไกรเด่นเกียงไกรกับโดมทอง

ปอนด์เข็มขัดเส้นที่สองของศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ

ตอนหลักสองก็หอบเข็มขัดกลับค่ายไปแล้ว

ตอนนี้ทุกอย่างสารภาพครับ
ปีเร่งกองรัวเข้าสู่ช่วงสุดท้ายสิบสองวินาที

แม่วันนี้อธิวัฒน์ชกได้สวยเลยนะ

ดูขุนศึกอพิมลศรีนะ

ประธานเอกบางไซนี่ประธานกองทุนนะ

ผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับสมบูรณ์

ในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ก่อนครับ